ของหย่อมฝนในช่วงนี้ยังคงทำให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยฝนตกหนักฟ้าปิดตลอดทั้งวันนะคะ
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนั้นมีโอกาสเกิดฝนมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะ
เรามาดูข้อมูลจากเว็บไซต์จำลองสภาพอากาศจะเห็นว่าพื้นที่สีแดงบริเวณนี้เข้มมากเลยนะคะ
มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดูมีกำลังแรง
ประกอบกับหย่อมฝนที่พาดผ่านร่องฝนตอนบนของประเทศไทยค่ะ
จึงทำให้มีฝนตกชุกหลายพื้นที่โดยเฉพาะที่รับลุ่มที่เสี่ยงน้ำไหลผ่านนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยส่วนค่าเฉลี่ยฝน
รวมไปถึงพื้นที่ต่างที่ต้องเฝ้าระวังที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศก็คือทั่วประเทศไทย
ตกหนักสลับเบาบางพื้นที่แต่มีโอกาสรับฝนกันทั้งหมดเลย
ตามภาพที่ปรากฏตรงนี้นะคะต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศและน้ำท่วมฉับพลันกันให้ดีค่ะ
ส่วนค่าเฉลี่ยฝนมีประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
และคลื่นในทะเลอันดามันจะสูงมากกว่าสามเมตร
แนะนำว่าชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้กันก่อนนะคะ
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ดังนั้นใครที่ต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือต้องเดินทางก็ต้องวางแผนการเดินทางกันเอาไว้ให้ดีค่ะ
และใครที่อาศัยอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำต้องเร่งยกของขึ้นสู่ที่สูง
ป้องกันน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงต้องติดตามสภาพอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ